เมื่อไหร่เราจะมีวันนั้นพี่แจ๊คเดินจูงมืออุ้มท้องกันไปออกอีเวนต์อะไรอย่างนี้
ฉันไม่มีมดลูกเธอฝันไปเถอะเรื่องฉัน

ว่าที่คุณแม่ป้ายแดงทั้งคู่สองพี่น้องนี่โอ้โหสุดเลยจริง
เป็นคุณแม่ที่สวยกันทั้งคู่เลยนะคะ

ฝ่ายพี่สาวคุณอุ้มเนี่ยออกตัวเลยบอกว่าต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ใหม่หมดเลยนะ
งดอาบแดดงดออกกำลังกาย
ปกติคุณอุ้มลักษณะเขาชอบออกกำลังกายมาก
กล้ามเนี่ยเป็นซิกแพคที่หน้าท้องเขาสวยมากนะฮะ
คุณหมอกลัวจะกระทบกระเทือนถึงลูกในท้องให้เผาก่อนนะคุณแม่
ส่วนฝั่งน้องสาวอย่างนิวเคลียร์ตอนนี้ท้องโตมากแล้วค่ะ
เตรียมตัวจะคลอดแบบธรรมชาติด้วยช่วงกลางเดือนตุลาคม
ตอนนี้ตกแต่งห้องนอนความเหอะความนิวเคลียร์นะคะ
ก็เตรียมของใช้เอาไว้เรียบร้อยแล้ว
กระซิบมาด้วยว่าของของลูกราคาสูงริ้ว

เออแล้วเราก็แบบก็
คือก็เลือกที่มันเป็นแบรนด์หน่อยอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันจะดีไหม
ถ้าแบบเดี๋ยวลูกจะคันไหมหรืออะไรอย่างนี้
เป็นพวกแบบแพนิกเป็นพวกกลัวอะไรพวกนี้ด้วย
เราก็อยากเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับลูก
แล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ได้มากเกินไป
ไม่ใช่ตามข่าวที่ออกว่าคู่ละสามพันห้า
คือเราซื้อเยอะมากเยอะมากจริง
ช่วงนี้แบบเวลาอยู่บ้านก็จะเข้าช้อปปิ้งออนไลน์
เป็นกิจกรรมที่สนุกที่สุดก็จะดูช็อป

เขาไม่บ่นหรอกค่ะเพราะว่านิวช้อปปิ้งออนไลน์นิวจ่ายเอง

แต่ถ้าเกิดอันไหนที่จะไปหักบัญชีเขาหรือที่รักจ่ายหน่อย

อย่าเพิ่งซื้อเลยโดนันมีเยอะแล้ว

ฉันแนะนำเวลาจะสั่งของอะไรออนไลน์เนี่ย

ใช่จิตจะไม่แข็งหน่อยนะคะ